เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะประมาณหกโมงเช้านะคะที่ถนน
รัชดาพิเศษขาเข้าห่างจากทางลงสะพานรัชวิภาประมาณร้อย
เมตรเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะไฟไหม้สายไฟ สาย โอ้โห
ไฟบางส่วนขาดแล้วก็ตกลงมาขวางถนนแบบนี้คือเต็ม
เลนนะคะครับโอ้โหรถผ่านไม่ได้นะคะ
ปิดถนนชั่วคราวนะคะต้องประสานดับเพลิง
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงมาดำเนินการรถติดยาวไปถึงแยกประชานุกูลนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาก็ใช้ถังเคมีดับเพลิงฉีดดับเพลิงประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
คาดว่าไฟฟ้าลัดวงจร การไฟฟ้านครหลวงก็จะเข้าไปตรวจสอบนะคะ
เพื่อสรุปสาเหตุที่แท้จริงนะคะโอ้โหแต่ภาพน่าตกใจมาก
เช้าวันจันทร์ด้วยนะรัชดาด้วย